ตามเหตุระทึกกันนี้นะครับมีเหตุยิงกันที่จังหวัดอุดรธานีนะฮะ
ใช่ค่ะเหตุนี้เนี่ยนะคะเป็นลูกเขยปืนโหดค่ะ
บุกไปเนี่ยเพราะว่าจะขอลูกคืนจากพ่อตา
พอพ่อตาไม่ให้คุณผู้ชมคะเอาปืนยิงพ่อตาอาการสาหัสเลย

บักซาดไหมเนี่ยบักซาดอะ บักซาดไหม อันนี้คือมันจะชุลมุนวุ่นวาย

แล้วก็ตามหาเมื่อกี้ไอ้ชาติไอ้ชาติอยู่ไหน

ใช่ค่ะไอ้ชาติที่ว่าเนี่ยคือลูกเขย
ลูกเขยคนนี้บุกเข้าไปกระหน่ำยิงพ่อตา
พ่อตาก็คือลุงแดงนายพุษาตรการอายุห้าสิบสองปี
บุกเข้าไปที่บ้านเลยนะที่บ้านดุงอุดรนี่แหละ
แล้วกระสุนนะคุณผู้ชมเข้าจุดสำคัญของพ่อตา
ถูกหน้าอกอาการสาหัสเลย
กู้ชีพอบตบ้านจันทร์เนี่ยนะต้องช่วยเหลือพ่อตา
นำส่งโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชบ้านดุง
ทีนี้ค่ะอาการมันหนักมากก็เลยต้องส่งไปที่โรงพยาบาลอุดรต่อ
ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะเขาก็ไปตรวจสอบ
พอไปถึงปรากฏว่าที่กำแพงกำแพงบ้าน
มันมีร่องรอยของกระสุนปืนหลายสิบนัดเลย
แม่ยายแล้วก็ภรรยาของชาติคนก่อเหตุเนี่ยนะ
เขาตกใจแล้วตอนนั้นนักข่าวไปเจอคือยังอุ้มลูกอยู่เลยค่ะ
บอกให้ฟังแบบนี้ว่าตัวในชาติบุกเข้ามา
แล้วก็ยิงรัวเข้ามาในบ้าน
รัวอีกหลายนัดใส่กำแพงใส่ประตูบ้านจนประตูเป็นรูเลย
ทุกคนตกใจกรีดร้องวิ่งหนีกันชุลมุนเลยค่ะ
ส่วนแม่ของนายชาติเนี่ยบอกว่าโอ้โหพอเกิดเรื่องแบบนี้นะนะ
แม่ก็อยากให้ลูกมามอบตัว
แล้วเราก็ถามแม่ว่าลูกเป็นอะไรหรือเปล่า
แม่บอกเอาจริงก่อนที่จะมีเรื่องมีราวเนี่ย
แม่บอกกับนายชาติตลอดเลยว่า
ลูกเรื่องปืนอย่าไปห้าวมากเกินนะ
แล้วหลายคนบอกไงก็พูดมาเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้

ตัวแม่ของนายชาติบอกนะว่าฉันเนี่ยสอนลูกฉันตลอดเลยนะคะ
สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยก็ จากการ ตรวจ สอบเนี่ยขับรถแก่ โควิดมาน
ปรากฏว่าในชาติไปที่บ้านของพ่อตาแม่ยาย
เพื่อที่จะไปขอเยี่ยมลูกน้อยที่เกิดมาไม่นาน
แล้วก็ในชาติอยากจะเอาลูกมาอยู่ด้วย
เพราะว่าไม่อยากให้ลูกอยู่กับพ่อตาแม่ยาย
จากตัวนายชาติเองก็มีปัญหากับพ่อตาแม่ยายตลอด
แต่ว่าพ่อตาแม่ยายก็คงจะไม่ให้หลาน

ในชาติเมาทะเลาะกับเมียประจำไง
เมียก็ต้องหอบลูกหนีมามาอยู่กับพ่อแม่ของฝั่งผู้หญิง

ประกอบกับในชาติเองเขาก็เสพยามาด้วย
แล้วพอความโกรธก็เลยทำให้ก่อเหตุเอาปืนยิงรัวแบบนี้
ทีนี้ค่ะจากการสอบสวนเนี่ยนะ

เอาปืนยิงขู่พ่อตาแม่ยายมาแล้วรอบนึง
ช่วงปีที่แล้วคุณผู้ชมต้นเดือนพฤศจิกา
ตอนที่ในชาติเนี่ยมีการไลฟ์นะ
คือในชาติเขาก็ไลฟ์เปิดใจบอกว่า
เหตุการณ์ที่ผ่านมาปีที่แล้วเดือนพฤศจิกาน่ะไม่ได้ยิง

ส่วนเรื่องของยาบ้าเนี่ยก็ยอมรับแหละว่าเสพจริง

เขาว่าอย่างนั้นดูตอนที่เขาไลฟ์หน่อยละกัน
คันว่าผมสิยิงแม่เฒ่านี่ ผมขอมาแก้ข่าว คันว่าผมสิยิงแม่เฒ่านี่เพราะกองจ้องซ้ำนั่นครับคันผมสิยิงตายดิมจะโดนแล้ว แต่หนังติ๊กยิงก็อยู่บ่ตายว่าถ้ามันหาได้ใส่ปืนอิหยังก็ได้ ก็คือที่ เกิดขึ้นน่ะคือ เสียงกระโพกครับบ่แม่นปืน

ผมให้มาค้นเบิ่งเลยครับ

ให้มาค้นเบิ่งเลย ผมท้าได้

แล้วถ้าเกิดว่าคันคน

ผู้ใดเป็นเจ้าของคดีนี้ที่รับแจ้งความไว้ ผมขอแจ้งคืนได้บ่ครับ
แจ้งยายแดงคงเจริญนี่ เออนะฮะเหตุเก่าเมื่อเดือนพฤศจิกายน
ก็ไลฟ์แก้ต่างออกมาแล้วแต่เหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เนี่ย
โอ้โหไม่น่าจะรอดพ้นฝีมือตำรวจในการจับกลุ่มนะ ใช่ค่ะ
แม้ว่าแม่ของนายชาติบอกว่าอยากให้ลูกชายมามอบตัวใช่ไหมล่าสุดคุณผู้ชม
เมื่อช่วงสายเนี่ยตำรวจได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะว่าเจอแล้ว
เจอในชาติเนี่ยหนีไปอยู่ที่กระท่อมริมห้วย
อยู่ในพื้นที่ของหมู่บ้านนั้นนั่นแหละค่ะทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยนำกำลังเข้าไปจับกลุ่ม
กลุ่มตัวได้พร้อมอาวุธปืนหนึ่งกระบอกก็ปืนกระบอกนี้นี่แหละ
ที่ไปยิงยิงยิงแล้วก็ไปยิงพ่อตาเนี่ยแหละค่ะ
หลังจากนั้นก็คุมตัวในชาติไปสอบที่สพบ้านดุง
แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้สิบโมงจะเอาตัวในชาติเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยนะคะ ครับ